คุณผู้ชมครับตอนนี้เทรนด์เรื่องของการรักสุขภาพกำลังมาแรง
ทำให้ปีนี้มีคนกินเจเพิ่มมากขึ้นครับ
ส่วนใหญ่ก็จะไปเลือกซื้ออาหารสำเร็จรูปเอาไว้รับประทานนั่นเองครับ
ทางด้านของศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ประเมินว่ากินเจปีนี้จะมีเงินสะพัดกว่า สี่หมื่นสามพัน ล้านบาททีเดียว
พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เปิดเผยผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายช่วงเทศกาลกินเจปีนี้

โดยคาดว่าจะมีเงินสะพัดประมาณ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านบาท
ขยายตัวเพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละสี่จุดสอง
ถือเป็นการขยายตัวสูงสุดในรอบ สาม ปี

สิ่งที่ออกมาก็เป็นการสะท้อนว่าตอนนี้
เศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวแล้วนะครับ
สำหรับค่าใช้จ่ายในการกินเจโดยภาพรวมตลอดช่วงของเทศกาลกินเจปีนี้
เฉลี่ยอยู่ที่ต่อคนนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเล็กน้อย
ส่วนราคาอาหารเจปีนี้ส่วนใหญ่ก็มองว่าราคาแพงขึ้นกว่าช่วงที่ไม่กินเจ
จากนี้ยังบอกว่าราคาวัตถุดิบที่ใช้ปรุงอาหารเจก็แพงขึ้น
แต่ว่าส่วนใหญ่ยังคงซื้อมาทำทานเองครับ
ซื้ออาหารปรุงสำเร็จแล้วก็ซื้ออาหารสำเร็จรูป
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็โจ๊กซองนั่นเองครับ
ทางด้านของนายธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประเมินว่า
การจับจ่ายตลอด เก้า วันช่วงของเทศกาลกินเจปีนี้จะคึกคักมากขึ้น
เพราะว่าคนไทยนิยมหันมากินเจมากขึ้น
เพราะเชื่อว่าจะทำให้มีสิ่งดีเกิดขึ้นกับชีวิต
แล้วก็เป็นเทรนด์ที่จะล้างพิษในตัวออกไปด้วยครับ
แต่ว่าการใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนที่เพิ่มขึ้นไม่มากเท่าไหร่
ก็สะท้อนให้เห็นว่าคนยังคงระมัดระวังการใช้จ่ายอยู่บ้างครับ
ซึ่งไปสอดคล้องกับผลสำรวจของศูนย์วิจัยกษิกรไทยที่พบว่า
ปีนี้มีคนกินเจถึงร้อยละหกสิบโดยส่วนใหญ่เลือกซื้ออาหารเจสำเร็จรูป
เพราะว่าสามารถแบ่งรับประทานได้หลายมื้อหลายวันแล้วก็หลายคนด้วย
คาดว่าจะมีเงินสะพัดช่วงกินเจในพื้นที่กรุงเทพมหานครประมาณ สองพันสามร้อย ล้านบาททีเดียวครับ